มาถึงเรื่องที่ประชาชนต้องทราบแล้วฮะ
เรื่องที่รัฐบาลจะต้องชี้เป็นชี้ตายในเดือนสิงหาคมนี้แล้ว
ก็คือวาระการดำรงตำแหน่งของนายยกรัฐมนตรี แปด ปีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นอย่างไรเรื่องนี้ต้องติดตามกัน
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เดือนใหม่เดือนสิงหาคม
อย่างที่คุณบุ๊กบอกเดือนสิงหาคมมีวันที่คนไทยต้องลุ้น
วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมครับ
เพราะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมคือวันที่พลเอกประยุทธ์
เป็นนายกมาแล้วแปดปี ครบแปดปี
คือเป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังยึดอำนาจ
ประเด็นก็คือว่ารัฐมนูลฉบับนี้
เขากำหนดไว้ว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นได้ไม่เกินแปดปี
ไม่ว่าจะเป็นติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม

แต่ถึงรัฐมนูลจะกำหนดไว้อย่างนี้ ในทางการเมืองเนี่ย
มันก็มีช่องให้ดิ้น ให้ตีความ กันว่าแปดปีเนี่ย เมื่อไหร่
นับจากไหนนี่ คือถ้าเป็นคนอย่างเราเราทั่วไปก็แปดปีก็แปดปี
เราก็ยอมรับ แต่ว่ามนุษย์พันการเมืองเนี่ย เขา ไม่เหมือนเรา
เขาต้องพลิกช่องพลิกทางดูซิว่าจะตีความกันยังไง
นี่ ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมุติว่ามีสนามหญ้าแห่งหนึ่ง
เขาเขียนว่าห้ามเดินลัดสนามย่า ถ้าใครเดินลัดสนามย่า
จะถูกลงโทษเท่านั้นเท่านี้ ถ้ามีคนที่เป็นเผ่าพันธุ์การเมือง
บางคนเดินลัดสนามย่าแล้วถูกจับได้เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้เดิน
แต่เขาวิ่ง วิ่งกับเดินไม่เหมือนกันให้ไปเปิดพจนานุกรมดู
นี่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แปดปีของนายก เขากำลังจะ หาเหตุผลกันว่า
นับจากไหน เพราะว่าการนับจากไหนเนี่ยมันหมายถึงวันสิ้นสุดตอนไหนด้วย
เช่นนับจากปีห้าเจ็ด ที่เริ่มเป็นนายก ถ้านับจากปีห้าเจ็ดเริ่มเป็นนายก
ไปครบแปดปีตอนไหนก็สิงหาหกห้าที่จะถึงนี่ไง แล้วถ้าเริ่มนับจากปีหกศูนย์
วันที่รัฐมนูลประกาศใช้ ก็ไปถึงปีหกแปดอยู่ได้ไปถึงปีหก
ถ้าเลือกตั้งคราวหน้ากลับมาได้นะ และถ้ารัฐนับจาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เริ่มมาเป็นนายก
ตามรัฐมนูลฉบับนี้โอ้คราวนี้ อยู่ยาวถึงปี
เจ็ดสิบ หมายถึงว่า ถ้ากลับมาใหม่มาใหม่อีกรอบจะอยู่ได้ถึงปี เจ็ดสิบ
ฉะนั้น ประเด็นก็คือว่า จะนับจากไหน สุดท้ายก็ต้องตีความอย่างที่ว่า
เพราะคนร่างรัฐมนูลเองก็เขียนไว้ให้ตีความ
คือเขียนไว้ไม่ชัด ตามภาษารัฐธรรมนูลเขียนอะไรไว้
ว่าถึงเวลาขึ้นมาก็ต้องมาตีความกัน
ฉะนั้นพอถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย จะมีคนยื่นให้ตีความ
ว่านับจากไหน เพราะนับจากไหนจะหมายถึงว่าสิ้นสุดตอนไหน
เราก็ต้องรอถึงวันที่ยี่สิบสี่ แต่ก่อนถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
วันนี้มันมีเรื่อง มีประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะตื่นเต้นอยู่พอสมควร
ผมอยากให้แฟนๆรายการขีดเส้นใต้จับตามองเรื่องนี้
คือหัวข่าวที่ว่า เก้าสิบเก้า อาจารย์บวกกับคนดัง เข้าชื่อจี้บิ๊กตู่ ไขก๊อก
ยกเคสแปดปีก่อนถึง เดดไลน์ ชี้อยู่ต่อละเมิดรัฐธรรมนูญ
นี่ อันนี้เนี่ยขอให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หน่อย
ขอดูเหตุดูผลเนื้อหาของจด
หมายโดยย่อ คือเมื่อวานเนี่ยที่หอประชุม
อนุสรสถานสิบสี่ตุลา แยกคอกวัว ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ย
นายเมธามาศขาวเลขาธิการ คณะกรรมการรณรงค์
เพื่อประชาธิปไตยและคณะ เขาร่วมแถลงข่าวเรียกร้อง
ให้พลเอกประยุทธ์ ต้องลาออกจากตำแหน่ง
เนื่องจากครบแปดปีตามรัฐมนูลหกศูนย์
โดยมีรายละเอียดแถลงการว่า เนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร
มาตราหนึ่งห้าแปดของปีหกสิบเนี่ยรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
นายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่
ดังนั้นเพื่อให้ เพื่อไม่ให้ละเมิดต่อหลักการ เพื่อไม่ให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
และเกิดความขัดแย้งในสังคม กลุ่มปัญญาชนและพลเมืองไทย
จำนวนเก้าสิบเก้าคน มุ่งหวังให้การเมืองไทย
มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น จึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์
เสียสละลาออกจากตำแหน่งก่อนวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้
เนื่องจากนายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม
ถ้านายกยังต้องการต่ออายุออกไปอีกโดยการตีความรัฐธรรมนูล
บิดเบือนเข้าข้างตัวเอง จะทำให้มีมนทินมัวหมองไปตลอดชีวิต
และขัดกับคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองอย่างร้ายแรง
ทำให้รัฐบาลขาดความชอบธรรม ขาดธรรมาภิบาลในการบริหารประเทศ
จนเกิดความขัดแย้งและวุ่นวายทางการเมือง
เนื่องจากความแตกแยกสามัคคีที่เกิดขึ้นในหมู่ทหารข้าราชการและประชาชน
นี่คือเหตุผลของแถลงการซึ่งตรงกับเสียงเรียกร้องมาก่อนหน้านี้แล้ว
รายชื่อที่ลงกันเนี่ยเก้าสิบเก้าคน ผมไม่มีเวลาอ่านทั้งหมดหรอก
แต่ว่าจะหยิบยกมาเป็นบางคนเอารายชื่อที่คนคุ้นกันนะ
ไม่ได้แปลว่าใครสำคัญกว่าใครหรอกเอารายชื่อที่คนคุ้นๆกันมาอ่านให้ฟัง
มาจากสายนักวิชาการเนี่ยที่คุ้นคุ้นชื่อมีใครมีอาจารย์สอศิวรักษ์
อาจารย์สุรชาติบำรุงสุข อาจารย์พิชัยรัตติลกณภูเก็ต
อาจารย์ประภาสตกแต่งอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่ง
แพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีนี่เป็นรายชื่อที่คุ้น
ถัดมาสายอดีตข้าราชการก็มีครับ เช่นคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาส
อดีตผู้ว่าสตง แล้วก็มีอีกหลายคน สายองค์กรภาคเอกชนเนี่ย
ที่มีชื่อเสียงดังหน่อยจอมพลรุ่งเรืองนายจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศ
คนนี้เขาเป็นประธานกรรมการปราบปรามการโกงแห่งชาติ มีนิมิตเทียนอุดม
นิมิตเทียนอุดมเนี่ยคุณคุ้นชื่อไหมครับเขาเป็นผู้ผู้อำนวยการมูลนิธิเข้าถึงเอด
มีอาจารย์นิรันดร์นาควัชระอ้าวคนนี้ คนนี้เคยเป็นอดีตกรรมการสิทธิ์
มีอาจารย์ประยงดอกลำไยผู้ประสานงานพัฒนาเอกชนมีอาจารย์ปราโมทนาคอนทัพ
นี่ก็ขายใหญ่อดีตสนช มีประดิษฐ์เตียสุวรรณคนนี้เขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการ
เป็นนักธุรกิจสายประชาธิปไตยสู้กันมาตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกตุลา
มีคุณพยาวฮักกะฮาดนี่แม่ของน้องเกด ที่ถูกยิงเสียชีวิตที่วัดประทุม
มีอาจารย์วีระสมความคิดอันนี้รู้จักไม่ต้องอธิบาย
มีอาจารย์สมชายหอมละออมีสาวิทแก้วขวานมีสุนัยเศรษฐ์บุญสร้าง
นักการเมืองก็มีหลายคนครับ มีคุณพงเทพเทพกาญจนาสมพงษ์สากวี
โสพลเพชรสว่างนี่เขาเป็นอดีตรองประธานสภาสมบูรณ์ทองบุราณสลาวุฒินิยมทรัพย์
กวาดตาดูไปที่ฝ่ายศิลปินนักเขียนนักหนังสือพิมพ์วีรศักดิ์จันทร์ส่องแสงบรรณรสบัวคลี่
นี่ ถ้าดูแล้วเนี่ยกลุ่มบุคคลหลากหลายมาก
อยากจะบอกว่าที่นำเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้เนี่ย
เพราะผมนึกถึงก่อนจะเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบหก
ก็มีแบบนี้ ตอนนั้นนักวิชาการคนสำคัญสำคัญ
หลายวงการลงชื่อกันร้อยคน เรียกร้องให้จอมพลถนอม
จอมพลประพาส คืน ประชาธิปไตย
รีบร่างกฎหมายมาให้เสร็จ แล้วตรงนั้นมันก็เริ่มต้น เริ่มต้นว่า เป็นน้ำหยดแรกๆที่หยดลงไปในตุ่ม แล้วต่อมาน้ำเป็น ร้อยหยดพันหยดหมื่นหยดล้านหยด ก็ล้นตุ่ม แล้วก็เกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลาขึ้นมาก็เริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นจากคนหลากหลายอาชีพเนี่ยเขาเข้าชื่อกันนี่มันเป็นสัญลักษณ์ว่า
คนหลากหลายอาชีพเขาต้องการยังไง ฉะนั้นมันถึงวันนี้ มาแล้วเก้าสิบเก้าคน ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ก่อนหน้านี้ก็ยื่นกันมาแล้วแต่ว่าคราวนี้ผมคิดว่ามันเป็นสัญลักษณ์ แล้วใกล้ๆวันจะถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมด้วย
พอถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม ก็จะมี ฝ่ายการเมือง บางคนบางคณะเขาจะไปยื่น
ต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความแล้วก็รอศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความ
ก็ตีความ ไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความออกมายังไง
แต่ก่อนจะถึงหน้านั้น เก้าสิบเก้า คนบอกว่านายกถอยออกมาเถอะ
อย่าให้ไปถึงจุดที่เรียกว่าให้คนไทยขัดแย้งกัน
เพราะแน่นอนถ้าสารรัฐมนูลตีความออกมาเนี่ย
คนที่คิดว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะออกมาเคลื่อนไหว
ตีความไปทางไหนก็จะมีคนออกมาเชียร์ออกมาหนุน
แล้วจะเป็นความขัดแย้ง ทางการเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก
วันนี้จึงจับตาเรื่องนี้ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
วันนี้ขีดเส้นไว้หนาเลยนะจับตามองเดือนสิงหาคมนะฮะ